สด ใหม่ ให้เยอะ พอเด็ก

ร่วมส่งไลน์มาพูดคุยกับพวกเราสามคนได้เนาะ

คนอย่างคุณดีเนาะคนอย่างคุณจิตใจประเสริฐ

เขาได้มีการออกมาแชร์กันนะครับ
บอกว่านะฮะเป็นคลิปของรอพอคนนึงเนี่ยนะครับ
ไปถูกนะฮะเรียกว่าเป็นเศรษฐี

คือคุณลุงคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นรอปภ.

เสร็จปุ๊บก็เดินอ้อมกลับไปหลังรถ

แล้วนะเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกันนิดนึง
ระหว่างคุยเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูนะฮะ ลุงก็ นี่โดนต่อยร่วงลงไปทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บเตะ มีตะเบ๊ะด้วย ถอย
ที เตะ ซ้ำอีกที นี่ นี่นี่นะฮะแกก็พยายามปกป้องปกป้องนะฮะลุงก็พยายามปกป้อง ทีนึง สอง ทีโอ้โหแกถนัด ทั้งซ้ายขวาเลยนะน่ะ
ได้มีรายงานข่าวนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ระบุนะครับบอกว่า
นายประสิทธิ์พิมพ์ลอยอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง

คนก็ยืนมองกันอย่างนั้นดูดิฮะ

ก็ทางคุณลุงเนี่ยได้มาแจ้งความนะครับ

ท่ามกลางสายตาของประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ซึ่งเดินไปมาอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก
แต่ลูกเศรษฐีคนดังกล่าวเนี่ยก็ยังทำร้ายนะฮะ
แม้ว่าจะมีคนเข้าไปห้ามก็ยังไม่หยุด

ตาเนี่ยบวมแล้วก็หัวเนี่ยแตกด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับไม่ได้มีการระบุสาเหตุที่แน่ชัดนะครับว่า
ทำไม ชาย ที่ขับรถมาเนี่ยนะครับ เฮ้ย ไม่ หยุด
ถึงได้บันดาลโทษะถึงขั้นลงมือลงไม้

นี่เห็นไหมเวลาลันไปเรื่อย

เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว

ผมอยากจะ ส่งคุณ มดดำลงไปที่ภูเก็ตเขาเขาไม่ให้ จอดหรือเปล่า

ไม่รู้ คงจะไม่ให้จอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถอดเสื้อจะได้ต่อยถนัด

เดี๋ยวนี้มีข่าวคือเก่งกับคนที่เขาสู้ไม่ได้

อ่าต่อไปเป็นข่าวออนไลน์ไหนนะ

ใช่ค่ะมันบอกว่าฉันแก่

อายุอายุไปเรียกว่าคุณลุงยังไง

แล้วก็อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป

เมื่อก่อนเจ้าของห้องไงแคมฟ็อกนะ ร็อกขับ เป็นดีเจเนาะ เขาดังมาก ไม่ยอมมาถ่ายรายการไงเธอวันหนึ่งจะ ใครจะตามผม

ไม่ยอมมาจนอีพี่ก๊อฟเบนจพลเนี่ย

การพี่ทำงานประจำอยู่งานประจำของพี่คืออะไรพี่เป็น

ฟ็อกว่ะ อุบาทไหมล่ะ สิบ จะรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะ ตอนนั้นไม่มีโฆษณาเข้า ถ้ามีนี่มันรวยไปแล้วนะ ทำล่วงหน้า
ท่านผู้ชมคะโรคที่เป็นที่มากับโรคของการที่ไม่ออกกำลังกายไม่เคลื่อนไหวแล้วก็อยู่หน้าจอนานๆนะฮะ
เป็นโรคอ้วนเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดตีบเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เป็นโรคมะเร็งระบบสืบพันธุ์
เป็นไงอะโดยเฉพาะผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกและเต้านม

แอลกอฮอลนี่ก็จะทำให้เป็นมะเร็งปอดมะเร็งกล่องเสียงมะเร็งตับและการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

เครียดโรคเอดเกิดจากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนี่คือพวกวัยแรงงานเป็นทั้งนั้นเลย

ภาวะมีบุตรยากหมายถึงว่าคู่สมรสมีเพศสัมพันธ์ไม่สม่ำเสมอเกินหนึ่งปีแล้ว
ไม่สามารถมีบุตรได้จะเป็นเป็นโรคนี้ด้วยว้ายตายแล้วแล้วก็ไปทำแท้ง
พี่ร้องไว้ตายแล้วพี่ยังหวังอยู่เหรอพี่
ลูกออกมาเป็นนอนแล้วนะลูกฉันตอนนี้ไม่มีแขนไม่มีขาแล้วไอ้บ้า

แล้วก็ความเสี่ยงจากการจากการประกอบอาชีพคือระบบทางเดินหายใจ

พวกนี้ก็จะเป็นโรคที่บอกนี้ไงเรา

คือยังไงก็ตามเราต้องจัดให้ตัวเองได้ออกกำลังกาย

โอเคคุณจะเอากลับบ้านแต่อันนี้คุณอยากจะเอากลับบ้านมากกว่าอีกคุณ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

ซบุ๊คของประเทศพม่าเนี่ยประชากรเขามีเยอะกว่าเขา แตกตื่นทำไม

ดูกันไม่เห็น คืออันนี้ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย คนไทยเนี่ยตกใจเอ๊ะทำไมเบลอภาพของฉัน
รูปนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แองจี้คือสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยแตกตื่นไปคือฮาตามกันเลยนะฮะ
คือจริงแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย พวกแอบถ่ายเป้าผู้หญิง

คุณดูสิก็แต่งตัวเหมือนคนพม่าเห็นป่ะล่ะใส่อะไรอย่างนี้

แล้วยังไงอยากรู้เร็วเอาให้จบอยากรู้มาก
คือมีความยาวของหนังกี่ชั่วโมงคุณรู้ไหม

เฟซบุ๊คยาวตลอดสองชั่วโมง สองชั่วโมง

โดยบริษัทระบุว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เปิดตัวภาพยนตร์โป๊ะ

เขาขอเรียกภาพยนตร์แบบนี้ว่าขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
แค่เมื่อวานเปิดตัวนี้คือฮายิ่งกว่าแบบว่าละครยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในพม่าอีกพี่
คือทางบริษัทผู้ผลิตยังได้กล่าวเวลาต่อมาว่าบัญชีของบริษัทแอปพลิเคชันส่งข้อความถึงกับล่มพี่
นั่นนะ หลังจาก ที่ได้รับข้อข้อความจากลูกค้าที่สนใจใครรู้กว่า สองพัน ข้อความภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฮ้ย
ต้องปิดลงใน สอง วันต่อมา ซึ่งทางตำรวจเนี่ยเขาก็ระบุว่า พวกเขาเนี่ยได้เริ่มสืบสวนบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์รายนี้แล้ว
คือหัวหน้ากองตำรวจฝ่ายเทคโนโลยีและการสื่อสารระบุว่าตำรวจกำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนและดำเนินการอยู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดทางอาญา
แล้วก็คดีนี้มันเกี่ยวข้องต่อเทคโนโลยี

อีกหน่อยความมั่นคงในประเทศมันก็มันก็
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจยังไม่ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
แต่วันนี้อาจจะต้องละเมิดกฎหมายได้บ้าง
นักแสดงนำหญิงในเรื่องนี้นะฮะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ใบหน้า ถูกทำ
ให้พร่ามัวตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งทางบริษัท Art of Cinema
ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างเนี่ยคุณรู้ไหมเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
สี่แสนจาร์ด สี่แสนจาร์ดถ้าสมมุติจะคิดเป็นเงินดอลลาร์แล้วประมาณ เท่าไหร่สี่แสนจาร์ด

ร้อยดอลลาร์เท่ากับสามพันห้าร้อยบาท

ก็ตกประมาณหมื่นกว่าบาทพี่สร้างหนังเรื่องนี้

ขณะที่เขามีเขามีแรงบันดาลใจเหมือนกัน

เป็นเกี่ยวกับขนาดที่ชื่อเรื่องเนี่ยได้แรงบันดาลใจจาก

ผ้าถุงสีม่วงคุณ
แล้วก็ผ้าถุงสีม่วงของนางเอกสีสดสวยงาม

ดูอะ มดดำพูดเหมือนเป็นผู้สร้างอะ

อีบ้า เขาปิดแล้วตำรวจตำรวจพม่ากำลังจะจับอยู่ ที่บ้านเลย

ผิดนี่ไงเธอจะไปดูกับเธอไปพม่ากับฉันไหม

สร้างหนัง หนึ่งหมื่นกว่าบาท
ไงเธอสามร้อย สามร้อยดอลลาร์สี่แสนกว่าจาน
นี่ช่วงหน้าดีกว่าช่วงหน้าสาว

ฉันร้องล่วงนะเขาเล่นว่ายังไงนะ

คลอดลูกไม่รู้ตัวว่าตัวเองท้อง

มีมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่า

กล้องเพิ่งมาพูดใหม่ อ๋อเอาเสียงมาก่อน ที่สบายใจ เอาเสียงมาก่อน สาว ยี่สิบเอ็ดนะท้องไม่รู้ตัวนะฮะปวดท้องอยู่ดีๆเนี่ยคลอดลูกมาเฉยเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะพี่
ก็ฟังสิงงสุดนะ สาวยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ ค่ะฟังค่ะ ท้องไม่รู้ตัวนะฮะปวดท้องอยู่ๆเนี่ยคลอดลูกหน้าคอนโดเลยนะครับ
เออนะบอกจริงแล้วเนี่ยเคยมีลูกมาแล้วตอนนี้เนี่ยอายุสี่ขวบนะฮะ
ศูนย์กู้ ชีพนะฮะปทุมธานีนะครับ ได้ รับแจ้ง เหตุสาวรายหนึ่งเนี่ยคลอดลูกอย่างกระทันหันนะ อ๋อถ้า เคยมีลูกมาแล้วนี่ผิด เคยมี ลูกมาแล้วผิดผิดก็ใช่อะสิ
บริเวณหน้าคอนโดทาวน์แห่งหนึ่งที่แถวปทุมธานี เมื่อไปถึงซอยลำลูกกา ยี่สิบห้า นะฮะ หน้าห้องเลขที่ ยี่สิบสามทับ
พบกับนางสาวอุไรพรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี นอนร้องโอดโอยโอดโอยโอดโอย
โดยมีเด็กชายเนี่ยคลอดออกมาร้องแว่แว่แว่อยู่นะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะครับ
บอกนะครับบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลานสาวตัวเองในท้อง

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานปวดท้องอย่างหนัก
ตนจึงออกไปเรียกรถแท็กซี่จะพาไปส่งโรงพยาบาล

นี่นางสาวอุไรพรบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ชีวิตปกติมาโดยตลอด

ตนคิดว่าแค่อวบรูปร่างใหญ่อยู่แล้ว

ลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สองเพราะเคยมีลูกชายคนนึงอายุสี่ขวบ เดี๋ยวอายุยี่สิบเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดลูกอายุสี่ขวบ เออตอนนั้น
มีอายุเท่าไหร่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ดสิบแปด นั่นอะนะ ก็มันยังไงอะ สิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด อะไรอะ จะตัวใหญ่อะไรขนาดนั้น ไม่เป็นไปไม่แต่เขาบอกว่ามีประจำ เดือนอยู่ ไม่จะ มีประจำเดือนมันเป็นไปได้ยังไง ฮะ แต่นางมีสามีใช่ไหมเธอ ไม่น่านะไม่น่านะ อันนี้แปลกมาก อันนี้ก็ ไม่รู้ เออ อ้าว แล้วมันจะออกมาจากกระบอกไม้ไผ่แล้วไง มันจะแบบว่าเออ ไม่รู้อยู่กับป้าทำกิฟต์ อ้าวก็นางไม่รู้อยู่ดีๆนางก็ยังไม่รู้เลยว่า
นางท้อง นี่เป็นข่าวแปลกจริงๆไม่รู้จะใส่ไข่ยังไงเพราะว่า
อะไรที่เป็นเหตุเป็นผลกันเลย ถูกแล้วผู้หญิงแล้วผู้หญิงเนี่ยแอง จี้ เธอคิดดูว่าอยู่ดีๆตัวเล็ก แปลก มาก
นางบอกนางไม่ เคยมีผู้หญิงที่ที่ที่อ้วนขึ้นมาหรือว่า แองจี้แต่จริตแองจี้หนูไม่มีมดลูกลูก ทำไมคุณใส่เสื้อตัวเมื่อวาน
มาฮะ ไหนคะ เสื้อเสื้อประจำสตู อ๋อเสื้อเสื้อประจำสตู อ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอ เมื่อวานหนูไม่ได้ใส่ตัวนี้ หนูหมายความว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอวบเราต้องต้องไปตรวจนะเพราะตัวนี้ ใช่มีมีเพศสัมพันธ์เคยมีลูกมันต้องมีอะไรที่บอก

คนเรามันจะท้องมันจะออกลูกได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ได้

แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าประจำเดือนมาทุกเดือนแปลกที่สุด

นี่ขอเล่าถึงข่าวที่ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย

ประชากรที่มันเยอะแล้วก็ทุกวันนี้

ทำไปทำมาขอทานเอาเงินทั้งหมดไปซื้อโรเล็กบ้างก็มี

ขอทานเป็นแบบคนรวยที่ประเทศจีนขอทานรวยมาก
หรือบางทีเนี่ยเขาวิ่งมาให้รถชนเลย

ล่าสุดที่เขามีการแชร์เข้ามาเนี่ย

ลกเสื้อเลยเธอ
ปิดของลับโชว์หน้ารถเลย

ดูเรือนร่างฉันเดี๋ยวนี้

ป้าอายุเท่าไหร่ ไปดูคลิปดูคลิป คือคุณ

ยืนดักกลางถนนพร้อม กลางถนนเลย

เขาจูงมือลูกเนี่ย

แล้วก็มายืนขวางรถบนถนน
เรียกค่าผ่านทางด้วยวิธีสุดซึ้งเลยฮะ
ทั้งเปิดเสื้อโชว์หน้าโทรถอดกางเกงโชว์ของลับ
แล้วที่สำคัญค่าผ่านทางคือมีการขู่กันโชคเนี่ย
ว่าถ้าไม่ให้เงินเนี่ยฉันจะทุบรถเธอ

คือสำนักข่าวปักกิ่งไทม์ครับของจีนรายงานว่า
ผู้ใช้รถใช้ถนนที่บังเอิญขับรถผ่านไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในเมืองหนานหยางเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในมณฑลเหอหนานเนี่ย

มีหญิงกับเด็กชายตัวน้อยเนี่ยยืนขวางทางไม่ให้รถแล่นผ่านไปนะฮะแล้ว

ถูกนะฮะเพื่อจะรีดไถเงินเนี่ยเวลาผ่านไปผ่านมา
โดยใช้วิธีที่ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
หญิงคนนี้จุงลูกออกมาถูกต้องไหมพี่ขวางไม่ให้รถผ่านไปได้
เพราะจะเรียกค่าไถ่ในการค่าผ่านทาง
ขวางเริ่มปฏิบัติการด้วยการแก้ผ้าให้ดูเลย นางแก้ผ้าให้ดู โดย โดย เขาไม่ เขาบอกเขา ไม่ได้ถอดเสื้ออย่างเดียว

หลังจากนั้นก็เริ่มแก้ผ้าจนเปล่าเปลือยเห็นหมดถึงไหนตอนไหนกันเลยล่ะ

แล้วเด็กก็ยืนขวางหน้ารถขับรถหนีก็ไม่ได้
เมื่อเหยื่อได้เห็นของดีโดยไม่ได้ตั้งใจไปที่เรียบร้อยแล้ว

หนึ่งร้อยหยวนถ้าคิดแล้วประมาณห้าร้อยบาท

เพราะว่ากลัวถ้าไม่ให้ก็จะทุบรถ

ก้อนหินเธอ ใน อ๋อ

ชนิดว่าพร้อมจะทุบทุกเมื่อ
แล้วใครเขาอยากจะดูอะขอไปเลยดีกว่า

ที่เราเห็นในไอจีแล้วจะขายยอดฟอลโลเห็นไหม
วันนี้ในเฟซบุ๊กมีการป้นเฟซบุ๊กแล้ว

เรียกค่าถ่ายเฟซบุ๊กไง ยังไงวะ
หมายถึงว่าสมมุติเขาส่ง เขาก็แฮ็กเข้ามา เธอไม่โอนเงินให้ฉันฉันจะเอา เธอไป เอา

เมย์ที่สุดอะไรเงี้ยสมมตินะคะหนูก็อ่านจำไว้หนูก็ไปเรียกค่าไถ่พี่หนุ่มหนูตอนนี้หนูเข้าแฮ็กเรียบร้อยนะพี่หนุ่มโอนเงินหนูห้าหมื่น ถ้าพี่ หนุ่มไม่ให้หนูปล่อยให้คนอื่น ใช่แต่พี่หนุ่ม เอออะไรอย่าง นี้นะปล่อยให้คนอื่นเลย เอาไปขายเลยอย่างนี้

เมื่อก่อนบอกว่าปั่นยอดได้ไอจี
ก็นางก็คือขโมยจากอย่างนี้ไปให้แหละแล้วก็ไปใส่แล้วก็ครอบไปเลยนะแองจี้
ของเรามานี่เลยเหรอพระนอนเลยใช่ไหมคะ
ท่านผู้ชมคะมีอีกข่าวหนึ่งค่ะ
สะเทือนใจมากคนไทยมือบอลคนไทยนะแท้เลยเนี่ย
เขียนชื่อตัวเองที่พระบาทของพระนอน
ที่วัดโลกยสุธาหรือว่าวัดพระนอนที่อายุพระนครศรีอยุธยา
ตำบลประทุชัยอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีธุยา
คาดว่าข้อความดังกล่าวน่าจะเป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์
ได้มาเยือนแห่งนี้หรือเป็นการเห็นแสดงความรัก

ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างวิจารณ์ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม

เนื่องจากว่าเป็นพุทธรูปที่ผู้คนให้ความเคารพบูชา
และยังเป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกด้วย
โบราณแน่นอนค่ะอันนี้แบบเป็นพระดอนที่ใหญ่มาก

อยากเรียกร้องให้ทำการติดป้ายชื่อนีเจ๊อะไรเนี่ย
ติดป้ายเตือนว่ามีใครมาเขียนอะไรไว้เนี่ยนะคะ

บางคนอาจจะเชื่อว่าเอา โอ้ยไม่ต้องเบอร์เลยคุณเอาให้เห็นต้องเห็นอย่างนี้อย่าเบอร์อย่าเบอร์ นฤทธิ์ มีนามสกุลแล้วก็บวกกับอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อนามสกุลเหมือนกัน ใช่ค่ะแล้วมีวงมีวง ชื่อไปเลย นฤทธิ์เนี่ยนฤทธิ์นะ โอ้โหเร็วมากผมบอก

อันนี้อาจจะต้องมีการใช้สีหรือใช้เทคนิคอะไรในการลบแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นคือ
ก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหล่อเฉยแต่ว่าถ้าทำใหม่เลยนะไม่ได้
ทำไม่ได้อยู่แล้วพี่เป็นโบราณสถานแต่คราวนี้คือ
ถ้าสมมุติไม่ลบไว้เนี่ยมันใช้

ยังมีมานะเอาปากกาแบบว่าเพอร์เมนต์ไปเขียนนะ
โอเคนะครับแต่ตอน นี้เนี่ยกำลังมีความรู้สึกอยากได้ ต่อไป
ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าดีไซน์สวยงามไร้กรอบไร้ปุ่มโฮมด้วย
ได้เดือนหน้าจะได้เดือนหน้า คุณจองไว้แล้วใช่ไหม
แต่นี่เขาเปิดตัวกันไปแล้วเมื่อวันก่อนฮะ
ก็ได้เปิดตัว Samsung Galaxy เอส แปด และ เอส แปด Plus กับงาน Unbox Your Phone โดยมีผู้บริหาร Samsung ร่วมเปิดงาน พร้อมกับตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม และแรงบันดาลใจของทั้งสองรุ่น
ลูกเล่นพิเศษช่วยเพิ่มขีดความสามารถของแอปพลิเคชันต่างๆ
คือเราไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เป็นตัวแทนให้กับแบรนด์ระดับโลก
แล้วเขาเลือกที่จะใช้เราเป็นสื่อกลางนำเสนอ
แล้วก็คิดว่าจะสนุกไปกับหน้าที่นี้
วัตกรรมของเขาที่เขาไม่มีปุ่ม ไม่มีรอยต่อ ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม เหมือนกับว่าฮืสออกมาจาก ใช่ไม่ เอออันเนี้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า

เหรอเอาข่าวไหม เอาดำดีกว่าเธอ อะไรก็ได้

ใช้คำว่ายืมขอเลยเราขอมาลองใช้หน่อย
ยืมแล้วเราไม่คืน เอ้าช่วงหน้า โทรศัพท์ที่บ้านยังไม่เต็ม
หุ่นแซ่บใส่ทูพีชอีกแล้ว

ไม่รู้เหมือนกัน เออ เดี๋ยวดูกัน

แซ่บทะเลเดือดใช้คำนี้เลยนะคะ

แล้วก็นี่นะฮะไฟคู่นี้ตู้มมาก

หนีเที่ยวทะเลใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ถ่ายรูปลงไอจี

เป็นตัวเล็กแต่ว่าพอถ่ายรูปแล้วพอดี

คือเวลาที่เขาลงรูปหรือลงภาพอะไร

ต่างจากอีกหลายคนที่มันจะต้องแบบมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

อันนี้คือ มดดำทุนพื้นฐานเดิมดีอยู่แล้ว

คือเขาไม่ยอมถ่ายรูปลงหนังสือหรือลงอะไรทั้งสิ้น

ดูหุ่นสิเอวสับมาก

คือเขาไม่มีการใช้องค์ใช้แอปใช้ตกแต่งภาพเลยนะ

ทีนี้เรื่องนี้คือฮาเนอะทุกวันนี้ดาราไม่ต้องไปถ่ายแล้วน้องส่งหนังสือ

ตอนนี้มีแต่นิตยานที่เหลือคือผู้ชายโป๊ผู้ชายโป๊

ผู้หญิงโป๊ เอาคุณเอาแค่นี้ ก็กำลังแล้วล่ะ

ไม่ใช่ณเดชน์เอาดารามารวมเต็มเลยอะนะ

มีณเดชน์เอาดารามาถ่ายเต็มเลย

เออก็เดี๋ยวเขาทยอยเหลือหนังสือเหลืออะไรบ้าง
ลากันละมีโพสต์อำลาบอกว่าเริ่มโพสต์

เขาไม่โฆษณาโฆษณาไม่ลงโฆษณา

แต่เราก็พูดไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนทำสื่อหนังสือ

เขาบางคนกระแสลูกเทพถามว่าตอนนี้ลูกเทพเอาไปทิ้งไว้ตามวัดตามวัดเต็มเลยเธอ
ตอนที่บ้ากระแสลูกเทพซื้อกันไปได้ไงตัวละห้า

เราเนี่ยแหละเป็นคนเริ่มคนแรกเลย

ปุ๊กโกะแอปแอปแอปแอปแอป เออเขาบอกว่าดีเหลือเกินลูกเทพเขาอะ
ไปไหนแล้วพวกที่อุ้ยแต่อีกคนนึงที่

ลูกเทพเลย พันกรบุญญจินดา ดัง
อุ้มอยู่เห็นไหมล่ะ เออดูสิ คุณผิงคุณผิง

แล้วตอนนี้เป็นยังไง ฉันว่าเอาไปทิ้งกันหมดแล้วยังแต่ผิงยังยังผิง
ไม่แล้วคุณดังทำไม คุณดังเนี่ยคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้กระแส

สุขสบายใจกับการเลี้ยงลูกเทพ

วันดีคืนดีถ้าสมมุติน้องรุ่งโรจน์อยากเล่นทะเล

เพราะว่าเหมือนเขาเอาตอนที่ทำมูไนท์เทปแรกจำได้ป

วันนี้ก็หลายคนก็เลิกเหอะเลี้ยงกันไปเป็นพักใหญ่แล้วก็
แต่ดังเนี่ยมาสมั่นพอเขาบอกยังเลี้ยงเหมือนทุกอย่าง

ยังเวลาไปเมืองนอกก็น้องรุ่งโรจน์ก็ต้องนั่ง

นางก็นั่งไปด้วยกันกับเฟิร์สมาที่ใหญ่แล้วนางก็นั่งกอดไป
แต่แบบว่าอย่างไปวันดีคืนดีอยากจะไปบ้านที่หัวหินอย่างนี้

แต่เอากระเป๋าแอร์เมสไปใส่ลูกเทพเลยนะดัง
แล้วก็บอกว่าจะเลี้ยงน้องรุ่งโรธให้ถูกหลักต้องมีพี่เลี้ยงด้วยคุณ

พี่เลี้ยงก็คือคุณผิงเมื่อกี้นั่นแหละนั่นแหละเป็นพี่เลี้ยงของของของรุ่งโรจน์
แล้วก็ดูแลอย่างนี้ต้องกินข้าวกินบ้างโอ้ โอเคนะครับ
มาเรื่องนี้บ้างนะครับควันหลงนะฮะของงานที่มีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่ช่องสามนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยนะฮะก็มี มีเรื่องของทางคุณบอยปกรณ์นะฮะที่เขาขึ้นไปโชว์นะครับ Love is in the air

คุณมากกี้นะฮะเนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เลยไปถามนะคุณป๊อกนะฮะ
ถามคุณป๊อกแฟนคุณมากกี้เนี่ยว่าหึงหรือเปล่านะฮะคุณมากกี้คุณป๊อกก็บอกไม่หึงนะฮะ
คุณป๊อกนะฮะก็ได้มีการแจงนะฮะออกงานคู่กันบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะมากกว่านะครับ
ด้านป๊อกเนี่ยไม่หึงมากกี้นะฮะโชว์ซีนหวานคู่บอยปกรณ์ในงานคอนเสิร์ตช่องสามนะครับ
ก็ได้มีการไปถามคุณป๊อกนะฮะก็บอกช่วงนี้เนี่ยออกงานคู่กันบ่อยนะครับ
หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วอันสุดท้ายก็อันนี้แหละ นะครับ แล้วก็จะมีมามาไปมาลดีฟกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีติดต่องานคู่กันเยอะเหมือนกันอ้าว ทำไมอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่ออกงานด้วยกันก็ดีนะเหมือนมีคนไปเป็นเพื่อนไม่เหงาด้วย
พอทำงานเสร็จก็ไปทานข้าวด้วยกันต่อ นะครับ ส่วนป๊อกเองก็เรียกว่าเขาบอกอย่างนี้นะทางทาง คุณ ป๊อกเนี่ย บอกว่าพอดีผมเนี่ยมีคอนเสิร์ตที่จันทบุรีนะครับก็เลยเรียกว่าไม่ ได้ไป งานในวันนั้น ด้วยนะฮะอ้า ยอิจฉาเขาบอกหึง ไหมอะไม่หึง ไม่ ได้ไป อ๋อ
แต่เขาไม่ได้ขึ้นเวทีอยู่แล้วนี่เขาไม่ได้สังกัด
เพราะมีบางคนอย่าง เหมือนเวียเวียส่งมาให้เบลล่า หรือแบบ คนนั้น
อลังการเธอ ยังไม่ได้ขึ้นหมดใช่ไหมเจนนี่ขาหักไปก่อนนะเธอ เจนนี่ซ้อมแล้ว นี่ยังไม่ครบนะคะ อ๋อเหรอ
จะเต้นคู่กับแอน ไม่ดาราดารารุ่น

เขาบอกเลยบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบปรากฏการณ์

น่าใช่กล้องปียะจัด คุณก้องปียะจัด

ซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าจากรายการทีวีเนี่ย
ทำให้ศิลปินสองคนเนี่ยแจ้งเกิด

กับอีกคนนึงคือจิงโจ้น้อย

คือเขาบอกอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยมีคนที่กลับมาดังเนี่ยนะฮะ
จากเมื่อก่อนมีคุณเอ๊ะนะฮะมีเป๊ก
เป๊กทอมรูมเทอร์นายที่ดังขึ้นเยอะมาก
แล้วก็อีกคนนึงที่เขาบอกตอนนี้กลับมาดังมากคือใครรู้ไหม

ปราโมทนั้นไม่ได้ไปร้องเพลงแต่โอ๊ตปราโมทที่ดังมาจากออนไลน์
แต่ตอนนี้กลับมาดังและอีกคนนึงที่ขาดไม่ได้เลยห้าคนนะ

ตาย เพราะเนี่ยห้าคนนี้เขาบอกว่า จากละคร
เขาบอกเลยว่าห้าคนนี้เป็นคนเมื่อก่อนนี้เคยมีผลงานมาแล้ว

จนทุกวันนี้ห้าคนนี้ดังเปรี้ยงมากเลย

จะสะบัดสบิ้งใส่กันทำไม
รุปแล้ววันนี้นะฮะคือก็มีคนออกมาบอกแฟนคลับ
ของธอมรุมทนายเพชรแบบบอกบางกลุ่มเนี่ยจิ้นกันจนเกินงาม
อย่างตอนนี้เดี๋ยวเป๊กไปห้างปุ๊บโอ้โหห้างแตก
ที่สนามบินในห้างแตกประหนึ่งดาราเกาหลีแหละ
ให้แบบบังคับว่าคนนี้ก็เป็นตัวนางคนนี้เป็นตัวพระ
อะไรอย่างเงี้ยคือไปบังคับสาววายใช่แล้วเขาก็แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
คนก็บอกว่าทำไมต้องไปบังคับให้เขาแบบนั้นแบบนี้อยากดูความสามารถ
ไม่ใช่ให้ต้องไปกอดมาฟิน แฟนคลับมีพลังที่เราจะคาดไม่ถึง
อย่างปั้นจันเขาไม่ได้ตั้งใจจะดังคือแบบว่าละคร

เขาเล่นเป็นตัวร้ายมาก่อนหน้านี้นะบางรจันทร์ก็เป็นผู้ร้าย
แต่ของปั้นจันทร์ดันโดนไง
นจักรจันทร์กับคริสหอวัง